กลับมาช่วงนี้เนี่ยคดีของคุณแตงโมนิดาดูตรงนี้หน่อยกันแล้วกัน
ค่ะนะฮะตำรวจแถลงคดีวันนี้อย่างละเอียดเนี่ย

กล้องวงจรปิดได้มาใหม่ด้วยนะฮะ
เมื่อวานนี้อย่างที่เราทราบนะครับคุณแม่ของคุณแตงโม
คุณแม่พนิดาเขียนจดหมายด้วยลายมือตัวเองค่ะ
ฝากทีมข่าวไทยรัฐทีวีนี่แหละเพราะว่าไปคุยกับคุณแม่
แล้วบอกฝากไปให้ทนายตั้มหน่อยทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
วิงวอนล่ะอย่ามายุ่งกับคดีของแตงโมได้ไหม อืม
วันนี้ทนายตั้มบอก ที่นัดพี่ชายไว้ก็ไม่เจอกันแล้ว แต่มีคน โดนเท ค่ะ

ทุกผู้ชมครับคือเป็นเสียงเพลงอย่างเดียวแต่ว่าเนื้อหาใจความเนี่ย
คือประมาณว่าเทียบเคียงกับลายแทงปริศนาท่านผู้ชมจำได้ไหมฮะ
ที่คุณแม่เคยนำลายแทงปริศนาในคดีของคุณแตงโมลูกสาว
ไปเป็นหลักฐานให้กับตำรวจอะนะสุดท้ายคุณแม่ก่อนจะบอกว่าอ๋อรู้แล้ว
ใครส่งมาให้ตอนนั้นก็โอ้โห แกะลายแทงกันแบบละเอียดยิบอะนะ
คุณแม่บอกอ๋อเป็นคนแถวที่อยู่นี่แหละ พักอยู่ใกล้กันนี่แหละ
แต่ว่าเขาก็อาจจะอาการไม่ค่อยดีหน่อยคนก็ลืมกันไป
แต่ว่าพอมีคนโพสต์ตรงนี้นะครับจดหมายที่คุณแม่เขียนถึงทนายตั้ม
ด้วยลายมือตัวเอง ชาวเน็ตเอามาเทียบเคียงกับลายแทงปริศนา
พอพานยอยักษ์ดอเด็ก ไม่โทททหาร ที่ไม่มีหัว
อักษรเหล่านี้บอกเอ๊ะ ทำไมลักษณะการเขียนเนี่ยมันคล้ายกัน
อันนี้คือเทียบลายมือแม่ ที่เขียนจดหมายถึงทนายตั้ม
เพราะว่าตอนแรกแม่บอกว่าก็น่าจะเป็นคนที่แบบ
สติไม่ค่อยดี เป็นคนเอามาวางไว้ให้ ใช่
ไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะไม่ต้องไปตรวจสอบอะไรเพิ่ม

ใช่ชาวเน็ตพยายามจะวิเคราะห์ว่ามีคำว่าอะไรบ้างหมายความว่ายังไงบ้าง
คนที่เขาโพสต์ติ๊กต๊อกคนนี้เขาอ้างอย่างนี้นะ อ่า ค่ะ
เขาบอกเนี่ยหลายตัวที่เหมือนกันตัวอักษรเนี่ยพอพานยอยักษ์ดอเด็กไม่โททอทหาร
เราก็เลยลองเทียบลองเทียบดูนะครับ เริ่มที่พอพานก่อน
สังเกตว่าการเขียนพอพานเขียนแบบไม่มีหัว ยอยักษ์ยอยักษ์เหมือนจะมีหัว
แต่เส้นเนี่ยไม่เชื่อมดอเด็กเหมือนจะมีหัวแต่เส้นก็ไม่เชื่อมถอทหาร
ทอทหารนี่ไม่มีหัว อักษรเหล่านี้ลักษณะการเขียนคล้ายกันนะครับ
แต่มันก็ไม่เหมือนกันซะทีเดียว เราก็ยืนยันไม่ได้ว่าเป็นคนคนเดียวกันที่เขียนหรือเปล่า ใช่ค่ะ
จดหมายที่เขียนให้ทนายตั้มเนี่ยอันนี้คุณแม่เขียนด้วยลายมือแน่
ไปดูวันที่คุณแม่นำลายแทงปริศนามาเปิดเผยนะครับ
วันนั้นไปที่สพเมืองนนท์นะฮะคุณแม่บอกว่ามีคนเอาหลักฐานคดีของลูกสาว
แล้วมีข้อคงข้อความที่คุณแม่บอกโอ้โหแม่ก็อ่านไม่รู้เรื่องหรอก

อีกไม่กี่วันคุณแม่ออกมาให้ข่าวอีกครั้งบอกโอ้ไม่ต้องตามหาหรอกรู้ตัวแล้ว
เจ้าของที่เอามาวางเอาไว้เนี่ยเป็นคนสติไม่ดี
เอามาวางไว้ที่ประตูคอนโดของแม่
ก็พยายามตามหากันแต่ก็หาคนคนนั้นไม่เจอนะ
ที่คุณแม่พูดถึง ก็ยังเอ๊ะตกลงเป็นใครมีตัวตนหรือเปล่า
คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ถามไปยังคุณแม่พนิดานะครับ
ถามถึงประเด็นนี้นะครับก็ต้องถามคุณแม่นี่แหละ
คุณแม่ชาวเน็ตเขาสงสัยอะแม่เนี่ยคุณเขียนมาสอน

แม่ว่ายังไง คุณแม่บอกว่าลายมือในกระดาษเมื่อวานนี้คือลายมือของแม่เองจริง
ส่วนลายมือในกระดาษที่เขียนไม่ค่อยรู้เรื่อง เป็นลายมือของคนข้างห้องที่คอนโดแม่
ที่ว่าเคยเอามาพร้อมกับซีดงซีดีอะไรอะเป็นเด็กนักเรียนนอก
เขาอาจจะดูเพี้ยนไปบ้างมีเรื่องของยาเสพตกยาเสพติดอะไรประมาณอย่างนี้
อันนี้คุณแม่บอกกับเรานะครับคุณสุชาดาก็ถามว่าแม่ไปเจอเขาได้ไหมแม่
จะได้ยืนยันกันว่าเออมีตัวตนจริงแม่บอกโอ้คงไม่ได้หรอกมันไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องมาเจอนี่
มันไม่ได้มีประเด็นอะไรสำคัญเกี่ยวกับคดีของน้องแตงโมเลยนะ สุชาดาจะมาเจอทำไมอืม
ส่วนประเด็นที่มีการกล่าวหาว่าแม่เขียนเองหรือเปล่าเอามาอ้างหรือเปล่าในตอนนั้น
คุณแม่พนิดาบอกว่าแม่เสียใจนะที่ตอนนี้ทุกคนเนี่ยดูเหมือนว่า
อะไรก็มารุมจับผิดแม่ ทั้งทั้งที่ประเด็นมันไม่มีอะไรเลย
มันเป็นไปไม่ได้เลย มันมีเหตุผลอะไรแม่ต้องมาเขียน
เพื่อสร้างสถานการณ์แบบนี้ นี่ฮะ แล้วนี่คุณแม่ก็เลยเขียนให้เราดูเลยนะฮะ
เขียนคำว่าทนาย แล้วก็คำว่าแม่น้ำเจ้าพระยา ให้กันคุณสุชาดาดูเลย
เพราะว่าในเนี่ยในลายทงลายแทงอะไรเนี่ยเขาจะมีคำพวกนี้อยู่ ค่ะ
ให้ดูเลยว่าเนี่ยแม่เขียนให้ดูสดเลย มันต่างหรือว่าเหมือนกันยังไง

แม่น้ำ เจ้า พระ

แม่นะโอ๊ยตายแล้วเหมือนเด็กเลยว่ะ
แม้เอ้ยไม่เป็นแม้แม่น้ำ
เพราะว่า ไม่ตั้งโปรแกรมไว้ มันมันไกลไป
แค่นี้ปกติ เข้าใจในความพยายาม
ใช่ใช่เขาต้องมีงานเข้าเข้าหัวหน้าเนอะ

เทียบกับอะไรก็ไม่รู้อะ

มันจะตรงกับเอกสารที่คุณแม่ส่งไปไทยรัฐเมื่อวานไหม
ก็เชิญเชิญชมกันเอาเองนะคะ

ท่านที่มีความประสงค์ที่ไม่ดีกับคุณแม่
ขอให้เปลี่ยนความรู้สึกแล้วก็เปลี่ยนความคิด
แล้วกลับมามองอีกมุมหนึ่งดีกว่า
ไม่มีสาเหตุที่จะต้องไปเสียบเขียนแล้วเสียบตัวเองเพื่ออะไร
คนนั้นน่ะเขาเป็นคนประสาท
ลายมือนั้นเขาเป็นคนประสาท

ลายมือคุณแม่เหมือนที่ส่งไปเมื่อวานเนี้ยที่คุณภาคภูมิอะค่ะ
อ่านี่ฮะนี่คุณสุชาดาก็เอามาให้ด้วย ค่ะ

ทีมข่าวตัดกล้องเข้ามาเลยนะคะ
กระดาษนี้อยู่ในมือพี่อุ๋ยละ

คุณแม่ก็ให้ความร่วมมือกับทีมข่าวของเราเป็นอย่างดี

มันเป็นน้องที่เขาอยู่ข้างห้องที่เขามีอาการแบบไม่ค่อยดีอะไรประมาณอย่างนั้น

ก็เลยถามคุณแม่หน่อยเพราะว่าเมื่อวานนี้มันมีกรณีกับทนายตั้มสิทธาใช่ไหมล่ะ
ทีนี้วันนี้เนี่ยมีคนออกมาเปิดเผยบอกว่าทนายความของคุณแม่ในคดีของคุณแตงโมเนี่ย
ที่คุณแม่ตั้งเอาไว้คือทนายกฤษณะ

แล้ววิงวอนทนายตั้มว่าโอ้โหคืออย่ามายุ่งเกี่ยวกับคดีของคุณตังโมเลย
นี่ตอนนี้พี่ต่อยดายศก็ก็ไม่ได้ไปเจอทนายตั้มแล้วในวันนี้เนี่ย
ทีนี้กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่ามีการไปขุดคุยประวัติ
ความเป็นทนายของทนายกฤษณะ
บางคนบอกอุ้ยนี่แอบอ้างเป็นทนายนี่
คุณแม่ยืนยันนะครับว่าตอนแรก ที่ทนายกฤษณะเข้ามาช่วยเหลือเรื่องคดีเนี่ย
เขาติดต่อเข้ามาด้วยความจริงใจจริงตอนที่เกิดเหตุใหม่
ไม่คิดค่าว่าความสักบาทบอกว่ามีค่าน้ำมันกับเลี้ยงข้าวก็พอ
เพราะฉะนั้นแม่จึงเชื่อว่าเขาไม่ได้มาหลอกลวง
แม่ไม่กังวลเชื่อว่าเขาเนี่ยตั้งใจจริงๆเขามาทำงานเพื่อช่วยน้องแตงโมทุกวัน
เรื่องที่มีคนกล่าวหาขุดคุยประวัติของทนายกิจสนะเนี่ย
คุณแม่มองว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระ
แล้วนี่ที่เขาโพสต์เนี่ยนะฮะอย่างทนายรณรงค์แก้วเพชรนี่ก็โพสต์นะฮะ
บอกทนายแม่เคยมีคดีช่อกงผู้เสียหายเป็นสิบ
คือยังไงกันแม่นี่นะ เดี๋ยวต้องรอฟังทนายกฤษณะให้เขาชี้แจงด้วยนะ
ลองฟังคุณแม่หน่อยนะฮะ
ทนายกฤษณะเนี่ยนะคุณแม่ติดต่อไว้นานแล้ว
แต่ว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะจ้างเขาพอดีคุณแม่ทำเอกสารเสร็จเนี่ย
ก็มีวันหนึ่งที่ว่าไปออกรายการหนึ่งแล้วมีปัญหาเรื่องเงินสามสิบล้านเนี่ย
เขาโทรมาพอดีคุณกิจสนะโทรมาพอดีคุณแม่ก็เลยมาพบคุณแม่
จะไปมองเขาอย่างนั้นไม่ได้เลยถ้าเราจ้างคนนี้เราไม่รู้จักเนี่ยเราจ้างไม่ได้
เหมือนคุณแม่ไม่รู้จักสิทธานินขอแอบอ้างนิดหนึ่งใช่ไหม เราจะไปจ้างเขาได้ยังไงล่ะ
มันไร้สาระมากอย่ามาตั้งประเด็นแปลกประหลาดเนี้ยคุณแม่มึนเลยนะตอนนี้มันมึน

นี่ฮะคุณแม่ก็เลยฝากบอกว่าแม่เรื่องราวต่างเนี่ยมันเข้ามาเยอะแยะเหลือเกิน
ขอให้มันเป็นเรื่องราวที่เป็นโฟกัสคดีของคุณตังโมก็พอ
วันนี้คุณแม่ก็เดินทางไปที่สถานที่ในการจัดงานจัดพิธีต่างของลูกสาวนะฮะ
พิธีไว้อาลัยที่จะมีขึ้น สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคมนี้
คุณแม่ตั้งใจให้เป็นงานส่งน้องที่สวยงามที่สุด
เพราะแตงโมเป็นนางฟ้าของแม่ เดี๋ยวจะตั้ง พื้นที่ นะฮะต่างเนี่ยตกแต่งเหมือนกับเป็นฉากท้องฟ้าแล้วก็ก้อนเมฆ
คุณดายศพี่ชายคุณแม่ก็บอกกับผมบอกว่า ขอให้เชื่อเถอะไม่ว่าจะมีข่าวถาโถมอะไรต่างๆนานาเนี่ยเอาเป็นว่าสุดท้ายเนี่ย

ค่ะ แต่ขอพูดถึงคุณแม่ของคุณแตงโมอีกหน่อยนึงค่ะไหนๆทีมข่าวของเราก็ได้ไปเจอคุณแม่แล้วนะคะ
คุณแม่พูดถึงทนายตั้มแบบชัดเจนมากอะพี่อุ๋ย
ชัดเจนมากเลยคุณผู้ชมคุณแม่บอกเลยว่าขอยืนยันเหมือนเดิมนะว่าแม่ไม่ไว้ใจทนายตั้ม
คุณแม่ใช้คำนี้จริงขออภัยนะทนายตั้มนะแต่คุณแม่บอกแบบนี้จริง
แม่ไม่ไว้ใจทนายตั้ม แม่ไม่อยากโดนเทเหมือนคดีลุงพลแล้วแม่ไม่สนด้วยว่าโซเชียลจะวิจารณ์แม่ยังไง เฮ้ย อื้อฮือ
แม่พูดแบบนี้ค่ะคุณแม่จิ๋มพนิดาศิระยุทธโยธิน คุณแม่บอกเลยว่า ก็ที่เขียนจดหมายด้วยลายมือตัวเองถึงทนายตั้มว่าอย่ามายุ่งเรื่องคดีของน้องแตงโมเนี่ยนะก็
แม่ก็บอกว่าก็แม่หมายความอย่างนั้นจริงๆว่าอย่ามายุ่งแล้วแม่รู้จากสื่อว่าพี่ต่อยดายศจะให้ทนายตั้มมาช่วยดูแลแม่โกรธนะ
แม่ยอมรับว่าแม่โกรธมากเพราะลูกชายปรึกษาใครอะปรึกษาใครก็ไม่รู้อะไม่ยอมบอกแม่ด้วยคุยกับใครไปไหนทำอะไรไม่ยอมบอก
สรุปคือไม่ได้ปรึกษาแม่ก่อน แม่เคยบอกแล้วว่าอยากก้าวก่ายการทำงานของตำรวจเพราะตำรวจดูแลคดีอย่างดีที่สุดแล้ว
พอรู้คุณแม่ก็เลยขอคำปรึกษาจากทนายความที่คุณแม่เองเป็นคนแต่งตั้งเองก็คือทนายกฤษณะ
มันก็เลยเป็นที่มาที่คุณแม่เขียนจดหมายด้วยลายมือตัวเองมันเป็นการแสดงเจตนารมณ์ ว่าทนายตั้มอย่ามายุ่งกับคดีนี้
คุณแม่ชี้แจงแบบนี้ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเป็นความประสงค์ของแม่เองแล้วก็ส่งไปที่สภ.นนทบุรีด้วยว่าเป็นความต้องการของแม่
นักข่าวของเราก็เลยถามย้ำถามเพิ่มนะคะว่าอ้าวคุณแม่แล้วทำไมไม่อยากจะให้ทนายตั้มมาช่วยดูคดีล่ะ คนมาช่วยดูมันก็น่าจะดีไม่ใช่หรอก็ช่วยอะมันจะได้เร่งคลี่คลายคดี อ่า อืม
คุณแม่บอกว่า ไม่รู้จักทนายตั้มไม่ได้รู้จักส่วนตัวไงเห็นแต่ในทีวี แล้วแม่ก็ไม่ไว้ใจ เคยเห็นทนายตั้มยังทิ้งลุงพลเลยคดีบ้านกกอกอะ ทีมข่าวก็ถามว่าอ้าวแล้วอย่างทนายกฤษณะล่ะแม่รู้จัก มาก่อนเหรอหรือยังไง แม่บอกว่ามีตำรวจแนะนำให้รู้จักกันแล้วก็บอกว่าเป็นคนตรงอ๋อ เออ ครับ ๆแม่เจอแล้วแม่รู้สึก
ประเทศแล้วอะนั่นทนายตั้มทำกกอกเขาก็ทิ้งคดี เท่าที่ ทราบเท่าที่ทราบมานะว่าเขาทิ้งเพราะอะไรนี่คุณแม่ไม่ทราบแต่เขาก็ไม่ไม่ทำให้เลยอะ อืมค่ะ เนี่ยคือประวัติประวัติเขาอะที่ผ่านผ่านตาอะประวัติเขาอะมันไม่เหมาะสมที่มาคุยกับคุณแม่หรอก
ไม่เหมาะสมที่จะเป็นทนายให้คุณแม่ด้วย
เขาบุคลิกอะไรของการพูดจาคุณแม่ไม่ชอบ
ส่วนพี่ต่อยค่ะพี่ชายคุณแตงโมเนี่ยนะคะ
แม่บอกว่าแม่อบรมไปชุดใหญ่เลย

แต่แม่ให้อภัยแล้วก็ลูกไงก็ลูกแม่
แล้วก็รู้ว่าพี่ต่อยก็หวังดีกับน้องโม
ครับเพียงแต่ว่าพี่ต่อยอาจจะมีประสบการณ์ชีวิตน้อย
อาจจะหลงเชื่อคำพูดของใครบางคน
แล้วก็ถ้าจะถามว่าคุณแม่ให้อภัยทนายตั้มด้วยหรือเปล่า
แม่ตอบเลยว่าไม่ให้อภัย
แล้วไม่ต้องมาถามแม่นะว่ากี่เปอร์เซ็นต์

ครับ คือ การพูดด้วยนะว่า ผมจะทำเนี่ยคุณแม่
ไม่เกี่ยว เห็นไหมคำที่ให้เขาที่เขา
สัมภาษณ์คุณแม่ไม่เกี่ยวพูดอย่างนี้คุณแม่โกรธยิ่งโกรธเลย
ดีไม่มีดีไม่มีจดหมายฉบับที่สอง เออ แล้วอย่างนี้
ถ้าถ้าเกิดว่าทนายตั้มมาขออภัยแม่เนี่ยคุณแม่จะให้อภัยไหมคะ ไม่ไม่
ให้เลยค่ะ ไม่ให้เลยนะ อันนี้ไม่ต้องถามเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วนะ ไม่มีเปอร์เซ็นต์ให้ค่ะ แต่วันนี้
ทนายตั้มก็ไปออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัย ทนาย ครับ
ตั้มก็พูดประมาณว่ารู้ที่มาของจดหมายที่แม่เขียนว่าไม่ให้ทนายตั้มยุ่งกับคดี
มันมีที่มามากกว่านี้อะไรแบบนี้
เมื่อวานก็บอกกับเราบอกว่าเอ๊ะมีใครมาบอกกับแม่ให้พูดเรื่องขดงคดี

แต่สุดท้ายทนายตั้มก็เลยบอกว่าทนายตั้มโดนเท
เพราะว่าพี่ต่อยก็ไม่ได้ไปพบไม่ได้ไปเจอด้วย
เราก็เลยถามคุณแม่หน่อย
ไหนก็ได้เจอกันก็ก่อนที่จะจะลากันในวันนี้นะ
ค่ะ อ่าก่อนจะลากลับมาสถานี
เอาคุณแม่ตกลงเนี่ยเอาในส่วนของทนายนะ
ทนายคนไหนหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่ทนายเนี่ย
แล้วเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องคดีคุณแตงโมเนี่ย

คุณสันทนะนี่ก็ออกมาพูดถึง
คุณเต้มงคลกิจก็ออกมาพูดถึง
บุคคลเหล่านี้แม่ห้ามไหมข้อมูลเขาเยอะเลยนะ
แม่บอกไม่ห้ามเพราะบุคคลเหล่านี้สุภาพเรียบร้อย
ไม่ได้เข้ามายุ่งวุ่นวายกับสำนวนของตำรวจเหมือนกับทนายตั้ม
ซึ่งแม่ยืนยันว่าแม่จำเป็นต้องปกป้องการทำงานของตำรวจ
เพราะว่าตำรวจเนี่ยช่วยเหลือแล้วก็ดูแลคดีของแตงโมเป็นอย่างดี
อย่างเช่นคุณชูวิทย์คุณสันทนาคุณเต้มงคลกิจหรือว่าคนอื่น
ทั้งสามท่านที่คุณแม่ชอบ ชอบทั้งสามท่านเลย การวิจารณ์วิเคราะห์อะไรเนี่ย อืมค่ะ
วิธีการพูดของเขาเนี่ยสุภาพ คุณชูวิทย์ก็สุภาพเมื่อคืนคุณแม่ก็ดูสองรอบเลย
แล้วก็ท่านสันทนาก็สุภาพ ยิ่งหล่อแต่งตัวก็หล่อทุกวันคุณแม่ชอบสุภาพ
แล้วก็ท่านเต้ใช่ไหมคะ ท่าน ค่ะ คุณเต้มงคลกิจค่ะ
ไม่ให้ความเห็นโดยตรงมีการคอมเมนต์กันก็มีนะครับ
ทนายสงการทนายเดชาทนายรณรงค์
คุณแม่บอกว่าผู้รู้กฎหมายเหล่านี้เนี่ย
คุณแม่ให้พูดถึงคดีของคุณแตงโมได้
แต่ต้องอยู่บนหลักฐานตามข้อเท็จจริง
ห้ามยุ่งเกี่ยวกับการทำงานและเอกสารของตำรวจ
ถ้าแค่นี้เนี่ยแม่อนุญาต
สรุปนะฮะคุณชูวิทย์คุณสันทนะ คุณมงคลกิจ
คุณแม่ไม่ห้ามถ้าจะพูดถึงคดีของคุณตังโม
เพราะว่าวิเคราะห์วิจารณ์ด้วยความสุภาพ

แต่ให้อยู่บนพื้นฐานข้อเท็จจริง
และทางที่ดีอาจจะขออนุญาตแม่ก่อนก็จะดีมาก
แม่บอกนะฮะส่วนทนายตั้มก็อย่างที่บอกฮะ
คุณแม่บอกไม่ให้ผ่านอย่ายุ่งเลย

ทีนี้นะคะก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทนายตั้ม

ถูกพัดพิงพอสมควรเลยอะเนาะ
จริงนัดคุณดายศไว้เก้าโมงที่สพเมืองนนท์ใช่ไหมวันนี้
ใช่ทนายตั้มพูดเองเลยว่าผมโดนเทเลือดข้นกว่าน้ำ
ก็เหมือนแม่กับลูกชายเขาคุยกันแล้วก็เหมือนตัวเองโดนเทอะไรแบบนี้
ไปออกรายการพี่หนุ่มพี่หนุ่มยังแซวเลยว่าตาแดงร้องไห้หรือเปล่าเนี่ยโดนเท
นายตั้มเลยเปิดใจแบบนี้นะคะกรณีที่พี่ชายของคุณแตงโมปฏิเสธ
ที่จะร่วมค้นหาความจริงเกี่ยวกับการเสียชีวิตของคุณแตงโม
ทนายตั้มบอกว่าเสียใจแต่ก็ทำใจเอาไว้แล้วบ้าง
เข้าใจว่าพี่ชายของคุณแตงโมคงต้องเลือกเชื่อฟังครอบครัวมากกว่า
ทนายตั้มยังตั้งข้อสังเกตว่าการที่คุณแม่ของคุณแตงโมออกมาให้สัมภาษณ์
รวมถึงการเขียนจดหมายไม่ให้ทนายตั้มเข้ามายุ่งเกี่ยวกับคดี
หยุดเดินหน้าหาความจริงมีบุคคลอยู่เบื้องหลังหรือไม่
ทนายตั้มก็ยังตั้งข้อสังเกตแบบนี้อยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ
ส่วนเรื่องคดีค่ะก็ยังคงจะเข้าไปพบผู้บัญชาการตำรวจภูทรภักดิ์หนึ่ง
แม้จะไม่ได้มีหลักฐานเด็ดอะไรแต่มีข้อมูลบางอย่างที่อาจเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
แล้วก็บอกด้วยว่าการออกมาเคลื่อนไหวแม้ว่าทางคุณแม่ของคุณแตงโมจะไม่พอใจ
และอยากให้หยุดทนายตั้มไม่สนนะคะเพราะทนายตั้มบอกว่าอยากทำเพื่อน้องแตงโม
ไม่ได้ทำเพื่อคุณแม่ ช่วงเช้าวันนี้ญาติฝั่งคุณพ่อของคุณแตงโมส่งข้อความไปให้กำลังใจ
แล้วก็บอกทนายตั้มให้เดินหน้าหาความจริงให้กับน้องแตงโมต่อไป
ส่วนการที่ทนายความของแม่เข้ามาดูแลด้านคดี ทนายตั้มฝากบอกไปเลยค่ะว่า
ตรวจสอบให้ดีนะ ว่าใครเป็นคนแต่งตั้งขึ้นมาเพราะทุกครั้งที่แม่ให้สัมภาษณ์
แม่จะพูดตลอดเลยว่าแม่ปรึกษาตำรวจแล้ว ก็ขอให้สังคมพิจารณาเอาเองก็แล้วกัน ครับ
เขาก็โทรมาบอกว่าเขาคงจะไปไม่ได้แล้วนะครับโดยมีลุงเขาคุยแทนนะครับ
ลุงเขาก็บอกว่าตอนนี้ทะเลาะกันหนักมากเลยแล้วก็กลัวเดี๋ยวแม่เขาจะเป็นอะไรเนี่ย
เป็นลมไปตั้งหลายรอบแล้วแล้วก็เขา ไม่อยากทะเลาะกันนะครับ
ต่อยเขาก็ลำบากใจนะ เขาก็ลำบากใจว่าตัวเขาอยากออกมาทำเพื่อน้องนะครับ
แต่ว่าเขาก็ไม่อยากจะมีปัญหาคุณแม่ผมก็รู้อยู่ว่าใครเป็นคนน่าจะเป็นคนสอนให้คุณแม่เขียนนะครับ
ก็ ไม่ได้ไปใส่ใจกับไอ้ตัวจดหมายนี้เลยผมอ่านแล้วผมก็ยังขำด้วยซ้ำ
เอาแน่นอนครับคุณแม่เนี่ยการให้สัมภาษณ์นะครับในรายการหรืออะไรนะครับ
ว่ามา มาว่าผมต่างๆนานาเนี่ยคุณแม่จะบอกให้เลยนะครับ
คนที่บอกแม่ให้พูดอย่างนี้นะใจร้ายกับแม่มากนะครับ
เพราะว่าถ้อยคำเนี่ยมันเป็นหมินประมาทอยู่แล้วนะแต่ผมอะไม่ไม่ไม่ไม่ดำเนินการอะไรทางนั้น
แต่จะบอกเขาว่าเขาใจร้ายให้คุณแม่มากนะครับ
ถ้าเกิดผมเป็นคนใจร้ายผมคงดำเนินคดีคุณแม่ไปแล้ว
ตามที่คนเขาสอนแม่ให้มาพูดแบบนี้กับผมนะครับ
เป็นไปได้นะครับว่าเป็นตำรวจที่อาจจะมีข้อพิพาทกับเรามีการ

เป็นไปได้สูงครับที่ผมบอกอย่างนี้ดีกว่าครับว่า
ระวังเอาไม่อยู่นะครับเนี่ยดูแล้วคุณแม่เนี่ยพูดเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับ

คนที่สอนสอนนะคุณแม่เขาเกิดมาพูดนะ
ออกสื่อขึ้นมานะครับดังเลยนะครับ
ทนายตั้มยอมรับว่าจากกระแสข่าวว่ามีคนบนเรือปรึกษาทนายความ
และผู้ใหญ่ที่ร้านอาหารอิตาเลียนย่านราชพฤกษ์
โดยทนายที่อยู่ในร้านอาหารก็คือทนายตั้มเองนะคะ
ทนายตั้มก็ย้ำแบบนี้ว่าผมเองนั่นแหละครับ
ได้คุยกับปอและพี่สาวของปอ
คุยเพียงแค่สิบห้านาที
ก็รับฟังคำบอกเล่าจากเขา
แล้วก็ให้คำแนะนำเขาไปว่า
อาจต้องมีคนถูกดำเนินคดีสองคน
ซึ่งเขาตรวจสอบว่าปอมีทนายความอยู่แล้ว
ทนายตั้มก็เลยแค่ให้คำแนะนำเฉย
แล้วก็ออกจากร้านไปไปลานจอดรถ
ได้เจอกับกระติกและโบทีเค
ตอนนั้นยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนนี้คือกระติก
ก็ได้แค่ทักทายและแนะนำไปว่า
ให้ไปพบตำรวจที่โรงพักก็แค่นั้นเลย อืม แล้วผมก็บอกตั้งแต่ต้นแล้วด้วยว่าผมไปกับคนขับรถแล้วคนขับรถเอ่อผมไม่อยู่ข้างล่างแล้วผมมาเดินขึ้นไปคนเดียว
ไปแล้วก็ขึ้นไปคุยประมาณสักสิบห้านาทีแล้วก็เดินลงมาเจอกระติกข้างล่างเจอกระติกคุยกันมาสามคำผมก็กลับแค่นี้แหละครับ ผมเองก็ผมก็บอกแต่ต้นแล้วว่าผมเองไปที่ราชพฤกษ์เนี่ยตอนประมาณห้าโมงเย็นตามนัดเลยเป็นธรรมดาของคนที่ อ๋อคือเป็นพี่ตั้มเอง

มันก็ร้อนลนอยู่แล้วแหละนะครับแล้วก็กระวนกระวายนะครับ
ด้วยว่าแม่บอกว่าผมพูดจาไม่น่าเชื่อถือ

เชื่อจากคนที่ใส่ร้ายผมและแพ้คดีไปแล้ว
ผมถามคำเดียวแม่ แม่ได้เช็คประวัติทนายข้างตัวแม่หรือเปล่า
ข้อมูลหลังไมค์ที่แหล่งข่าวส่งให้ผมอะ
บอกได้คำเดียวเลยว่าแซ่บไม่ไหว
ทนายตั้มฝากบอกคุณแม่ของคุณตังโม
ให้เช็คประวัติทนายข้างตัวคุณแม่
ไม่รู้หมายถึงใคร ไม่รู้ใครค่ะ
หรือจะเป็นทนายกฤษณะหรือเปล่าก็ไม่รู้
เขาไม่ได้บอกชื่อค่ะใช่ไหมไม่ได้ระบุตัวตน
ต้องรอฟังธนายกิจสนะเขาใช่ไหมฮะ

ดูเรื่องความคืบหน้าคดีคุณแตงโมหน่อยกันแล้วกันนะฮะ
ความคืบหน้าทางคดีหลักนะครับที่ทางตำรวจแถลงเนี่ยนะฮะ
ตำรวจบอกว่าช่วงนี้จะแถลงทุกวันเลย
จะได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารกันไม่ต้องสับสน
วันนี้แถลงอีกนะครับแถลงที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะ
มาประชุมความคืบหน้าคดีที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพอดี

พลตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับแถลงร่วมกับพลตรีอุดรยอมเจริญรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ความคืบหน้าคดีของคุณแตงโมหลังจากประชุมกับพบตรเสร็จนะครับ
สรุปณขณะนี้นะฮะผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ตำรวจบอกว่ายังไม่แล้วเสร็จนะครับ
แล้วต้องรอผลจากหน่วยงานอื่นที่ส่งไปด้วย
ขณะเดียวกันในคดีของคุณแตงโมเนี่ยพลตรีอุดรในฐานะโฆษกที่เป็นโฆษกคดีคุณแตงโมนะ
บอกว่าคดีถือว่ามีความคืบหน้าพอสมควรสอบพยานและผู้เกี่ยวข้องไปแล้ว
เจ็ดสิบเจ็ดปาก ตำรวจ ได้ทบทวนพยานหลักฐานที่มีนะ
แล้วก็พบว่าตอนนี้มีกล้องวงจรปิดที่ได้มาหกสิบตัว
มีคลิปยี่สิบคลิป มีทั้งที่เป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์
การไปค้นบ้านของจ๊อปหนึ่งในห้าที่อยู่บนเรือนะฮะ
จ๊อปนิทัศน์กิรติสุทธิสาธรณ์อยู่แถวรามคำแหง
ตำรวจบอกว่าพบสุราที่ดื่มบนเรือในวันเกิดเหตุจำนวนหนึ่ง
มีทั้งสุรามีวายมีแชมเปญแล้วก็มีแก้วด้วย
ซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี ค่ะ
จะต้องส่งให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ย

ตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อหาใครเพิ่ม

ถึงแก่ชีวิตแล้วก็เรื่องของการขับเรือ

ส่วนเรื่องการใช้ยาเสพติดบนเรือ
เท่าที่ตรวจสอบในขณะนี้ยังไม่มีพยานหลักฐาน
โดยมีการตรวจอย่างละเอียดทั้งคนบนเรือ
แล้วก็ตัวของคุณตังโมที่เสียชีวิต
ไม่มีหลักฐานบ่งชี้อะไรเกี่ยวเรื่องของยาเสพติด

แล้วก็มีแก้วแชมเปญซึ่งยังไม่ได้ระบุ
อย่างชัดเจนว่ามีการดื่มอะไรกันบ้าง
แต่คนบนเรือทุกคนยอมรับว่ามีการดื่มจริง

เป็นสุราที่เอามาจากเรือนะฮะ
อืม สรุปบนเรือนี่มีการ
ขณะที่ผลการตรวจร่องรอยบาดแผลเนื้อเยื่อเนี่ยนะครับ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าได้ส่งไปสอบทานกับภาควิชานิติเวชศาสตร์
ของคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยนะครับ
แล้วก็ภาควิชาพยาธิวิทยาคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี
เพื่อยืนยันเพิ่มเติมว่าบาดแผลของแตงโมเกิดก่อนหรือหลังเสียชีวิต
เพราะมีผลต่อการแจ้งข้อหาเพิ่มซึ่งมีผลต่อข้อหาที่สงสัย
ว่าเป็นอุบัติเหตุหรือฆาตกรรมคาดว่าอีกสักหนึ่งสัปดาห์น่าจะทราบผล

คำให้การของคนที่อยู่ในเรือหลายครั้งตำรวจบอกว่าทำให้พอจะเห็นภาพ
ตุตั้งแต่คำให้การของโรเบิร์ตที่ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยขับเรือไม่เป็นแต่อยากลองขับเรือทำให้มีจังหวะที่เรือกระชากขณะใช้ความเร็วของเรือแปดน็อต
ก็ประมาณสักสิบสี่กิโลเมตรกว่าต่อชั่วโมง
จนทำให้คุณแตงโมพลัดตกเรือบริเวณกาบซ้ายของเรือ
ซึ่งเชื่อว่าตอนนั้นไปปัสสาวะและกำลังพยายามลุกขึ้นมา
โดยมีพยานบางคนเนี่ย บอกว่ามีความรู้สึกว่าช่วงนั้น เรือกระชาก
โอ้โหประเด็นนี้ล่ะค่ะคุณภาคภูมิคุณผู้ ชมค่ะครับ
คนก็โค้ดคำพูดการแถลงของตำรวจประเด็นนี้
ใช่ แล้วก็แชร์กันในโลกออนไลน์เยอะมากในเวลานี้นะ
บอกโรเบิร์ตยอมรับสารภาพแล้ว ว่าขับเรือไม่เป็น
อยากลองขับแล้วขับกระชาก
คุณแตงโมก็เลยพลัดตกเรือ
ก่อนเกิดเหตุตำรวจบอกว่าคุณแตงโมเนี่ย

แล้วก็ถึงจะเดินมาท้ายเรือ
โดยตอนยืนหัวเรือเนี่ยเหมือนกับยืนถ่ายรูป
มีปอเนี่ยมาดันหลังเอาไว้
เพราะว่าหัวเรือเนี่ยค่อนข้างที่จะ

กลัวว่าจะตกเรืออะไรประมาณอย่างนั้นนะฮะ
ซึ่งจังหวะนั้นเนี่ย คุณแตงโมก็เดินไปท้ายเรือ
ก็จะผ่านจ๊อปที่นั่งอยู่กลางเรือด้วย
นี่นะฮะลักษณะแบบนี้นะครับตำรวจบอกวันนี้นะฮะ
โรเบิร์ตขับเรืออยู่นะครับ
แล้วคุณแตงโมก็เดินมาท้ายเรือ
คุณกติกนั่งอยู่ข้างหน้าเรือ
ตำรวจบอกว่าจากคำให้การของแซนเนี่ย
ระบุว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมาก
พอแตงโมเดินมาแล้วมาปัสสาวะ
แล้วกำลังจะลุกขึ้นแล้วเรือกระชากแล้วตกลงไปเนี่ย
คือตอนนั้นเนี่ยแซนบอกว่า มันช่วยไม่ทันจริง
เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมาก
แล้วก็ไปเจอเส้นผมของแตงโมเนี่ย
อยู่ที่กาบซ้ายสองจุด ที่ด้านข้างกับด้านใต้ของเรือ
ซึ่งเหมือนกับที่ไทยรัฐทีวีเคยจำลองเหตุการณ์ไปแล้ว
คือคำให้การของพยานที่ตำรวจบอกวันนี้เนี่ย
ถึงขั้นบอกว่า พอคุณแตงโมเนี่ยเรือกระชากแล้วตกลงไปเนี่ย
ยังไม่ได้จมน้ำทันทีนะฮะ ค่ะ
แต่คุณแตงโมเนี่ยใช้มือเกาะกาบเรืออยู่นะฮะ
เกาะกาบเรืออยู่ ก่อนที่สุดท้ายเนี่ย จะล่วงตกลงไปในน้ำแล้วก็หายไปเลย
ก็เลยไม่แน่ใจว่าตอนนั้นเนี่ยที่ล่วงลงไปแล้วมีบาดแผลที่ต้นขาจะโดนฟินเรือ
หรือว่าใบพัดเรือหรือโดนอะไรหรือเปล่า
เพราะมีบาดแผลแน่แต่จะโดนอะไรทำให้เธอเนี่ยไม่สามารถที่จะ โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ

ตำรวจบอกว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งจำลองเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่งเลยนะฮะ ค่ะ
หลังจากได้ข้อมูลจากการให้ปากคำของคนที่อยู่บนเรือชัดเจนขึ้นในวันนี้
ตามที่เราเล่าไป ว่าถ้าคุณแตงโมเกาะกาบเรือ แล้วตอนนั้นยังช่วยดึงกันขึ้นมาไม่ทัน
แล้วก็ ร่วงลงไปเนี่ย แล้วเป็นไปได้ไหมที่จะโดนฟินเรือหรือใบพัดเรือที่อยู่ด้านล่าง
น้องจะล้มออกมา น้องน้องจะแบบต้องถอยหลังลักษณะแบบนี้ฉะนั้นสิ่งที่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
จะฉีดได้ในขนาดนั้นแล้วมี
แซนเข้าไปเกี่ยวข้องในช่วงที่นั่งในกาบเรือข้างซ้ายเนี่ยแล้วเสร็จแล้วได้บอกว่าลุกแล้วเรือจะมีกระชากหรือเปล่าเนี่ย มีมีมีพยานบางคนพูดว่าตอนนั้นมีความรู้สึกว่าเรือมันกระชาก กระชากจุดหนึ่งจนทำให้ให้น้องเนี่ย เด้งออกไป กาบที่เด้งเนี่ยระหว่างจุดที่นั่งซ้ายมือกับกาบเนี่ยมันมีความสูงไล่เลี่ยกัน
กันในแต่ละวันนะฮะ พลตรีอุดรบอกว่าหลักฐานที่พบในขณะนี้ยังไม่
จะบวชเมื่อได้รับการประกันตัวไม่มีพฤติกรรมหลบหนีก็ถือว่าเป็นสิทธิ์
ชาติระบุว่าจากพยานหลักฐานในตอนนี้ แนวโน้มทางคดี ค่อนข้างเป็นไปทางการประมาท
ทำให้มีความตายเกิดขึ้น ยังไม่บ่งชี้ไปถึงการฆาตกรรม พยานหลักฐาน
ยังไม่ปรากฏว่ามีการใช้ยาเสพติดทั้งผู้ที่อยู่บนเรือและผู้เสียชีวิต
จึงยังไม่มีการแจ้งข้อหาใครเพิ่มแต่เพื่อให้สังคมสิ้นข้อสงสัย
พนักงานสอบสวนกำลังรอผลการตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างเป็นทางการ
ทำให้ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าจะมีการแถลงปิดคดีเมื่อไหร่
คือเดิมมีกระแสข่าวว่าเดี๋ยววันศุกร์นี้เนี่ยจะแถลงสรุปคดีอะไรประมาณอย่างนั้น
ตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวต้องรอก่อนนะฮะยังรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์ก่อน
เพื่อให้สิ้นข้อสงสัยจึงยังบอกไม่ได้ว่าจะแถลงปิดคดีเมื่อไหร่
ที่มีการทิ้งพวกแก้วเครื่องดื่มลงจากเรือหลังจากเกิดเหตุเหลืออยู่ใบเดียวเนี่ย
ตำรวจบอกว่าสันนิษฐานว่าเกิดจากความกลัวนะฮะในธรรมนองเดียวลักษณะอย่างเช่นแบบเมาแล้วขับ
พอเกิดเหตุขึ้นก็ทิ้งก่อนพยายามทำลายหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการดื่มของมืนเมา
แล้วมีการนัดไป นัดแนะกันเพื่อ เตรียมคำให้การหลังเกิดเหตุ
เชื่อว่ามีการเตรียมกันตำรวจบอกว่าเชื่อว่ามีการเตรียมกัน
เพราะมีการไปเจอกันตามสถานที่ต่าง ทั้งปั๊มน้ำมันทั้งอู่เรือทั้งร้านอาหาร
ในช่วงที่อยู่ในภาวะตกใจเมื่อเรียกมาสอบยังให้การไม่เหมือนกันอย่างมีนัยะ
แต่ตำรวจบอกว่าที่สุดแล้วทุกคนก็ต้องรับผลแห่งการกระทำ
เอานี้ล่าสุดนะฮะ มีรายงานว่าผลการตรวจเลือดและสารเสพติด
ในร่างกายของทั้งห้าคนบนเรือ ไม่พบสารเสพติดในร่างกายนะครับ
อันนี้เป็นผลที่ออกมาจากทางการตรวจของฝั่งของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ซึ่งการแถลงของตำรวจวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการตีวงให้แคบลงมาอีกนะคะ ครับ
โดยเฉพาะประเด็นช่วงจังหวะที่เกิดเหตุ
ประเด็นที่บอกว่าโรเบิร์ตยอมรับว่าขับเรือไม่เป็น
อยากลองขับเรือมีจังหวะที่เรือกระชากจนทำให้คุณแตงโมพลัดตกเรือบริเวณกาบซ้าย
เชื่อว่าไปปัสสาวะแล้วก็พยายามลุกขึ้นมา
ก่อนเกิดเหตุคุณแตงโมยืนหัวเรือแล้วก็เหมือนกับว่ามีปอดันหลังเอาไว้
แล้วคุณตังโมก็เดินไปท้ายเรือผ่านจ๊อปที่นั่งตรงกลางลำเรือ
แล้วมันก็จะไปสอดคล้องกับภาพนี้
ลอยลำอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาคล้ายกับว่าหยุดเรือเพื่อถ่ายรูป นี่นะฮะ
แต่เวลาก็คือสองทุ่มสามสิบสองนาทีนะคะ
เขาบอกว่ามีคนยืนอยู่ที่หัวเรือครับ

แล้วที่ตำรวจบอกว่าเหมือนกับคุณแตงโมยืนแล้วมีคุณปอ มีคุณปอดันหลังเอาไว้

แล้วก็ภาพนี้คุณตังโมยืนอยู่หัวเรือ
คนโพสต์บอกว่าตอนเห็นน่ะไม่รู้หรอกว่าเป็นใคร
ที่คุณแตงโมไปกับเพื่อนแน่เลย

ทีมข่าวของเราก็เลยคุยกับเจ้าของภาพนี้
นายอัฟฟานแจ่มใสอายุยี่สิบหกปี
เขาก็บอกว่า ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์เขากับเพื่อนร่วมธุรกิจได้ขึ้นเรือสำราญล่องแม่น้ำเจ้าพระยา
ช่วงที่สะพานพระรามแปดเนี่ยค่ะก็ยกโทรศัพท์มือถือมาถ่ายภาพสะพานพระรามแปด
คนบนเรือมีทั้งผู้หญิงและผู้ชายเปิดเพลงดังมาก บรรยากาศสนุกมาก
ยังพูดกับเพื่อนอยู่เลยว่าเรือลำนั้นเปิดเพลงดังกว่าลำนี้อีกเนอะ

พอรู้ข่าวคุณแตงโมก็เลยนึกออกว่าอ้าวตัวเองได้ถ่ายภาพวิวสะพานพระรามแปดเอาไว้ช่วงประมาณ
สองทุ่มกว่าไปย้อนเปิดภาพดูนะคะ ครับ
ก็เลยคิดว่าใช่แล้วมันใช่แน่เรือลำเดียวกัน
ช่วงเวลาที่ถ่ายเอาไว้คือสองทุ่มสามสิบสองนาทีนะคะ

หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับการสืบสวนสอบสวนของตำรวจในกรณีการเสียชีวิตของคุณแตงโมค่ะ เพราะว่าของผมเนี่ยคือไม่ได้มีการปรับแต่งใดๆเนาะก็คือว่าจาก
กล้องโทรศัพท์มือถือขึ้นนี่แหละครับก็คือโพสต์ลงมาเลยนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยด้วยกับภาพภาพเนี่ยครับผมโฟกัสที่วิวเนาะ ผมไม่ได้ผมอะไม่ได้ตั้งใจที่จะจับโฟกัสเรืออะไรเลยนะแต่ว่าคือเรือเนี่ยมันอยู่ในเฟรมของในรูปของผมพอดีครับก็เลย ถ่ายออกมาแล้วก็มามาดูอีกทีหนึ่งที่หลังอะครับ
มันก็มีความที่จะเป็นไปได้เหมือนกันครับ

สังสรรค์แล้วเปิดเพลงแบบแนวแดนนะครับ
หันไปเนี่ยก็คือเห็นก็คือเป็นผู้หญิงชุดออกครีมทองหน่อยเนอะ

แล้วก็ผู้ชายใส่เสื้อสีเทากางเกงยีน

ผมถึงได้ตัดสินใจเอารูปรูปนี้มาโพสต์ลง

ทีนี้ค่ะไหนก็คนก็แชร์กันเรื่องของคุณโรเบิร์ตยอมรับ
ว่าเป็นคนขับเรือไม่เป็นขับกระชาก
จนคุณแตงโมตกลงไปจากเรือเนี่ยนะคะ

คนก็ส่งข้อความมาถามเยอะมากว่า
แล้วทำไมคุณโรเบิร์ตไม่พูดแบบนี้ซะตั้งแต่ต้น

แต่วันแรกมันจะง่ายกับการทำคดีมากกว่านี้อีกนะ
พูดไปเลยตั้งแต่วันแรกหลังเกิดเหตุว่าผมเองขับเร็ว

จะว่าไปก็ทั้งห้าคนบนเรือนั่นแหละใช่ไหม
คือมัวแต่ไปทิ้งก้งทิ้งแก้วเอาเหล้าไปเก็บบ้าน

เราก็เลยขอพูดถึงคุณโรเบิร์ตต่อเนื่องก็แล้วกัน
ไหนวันนี้เป็นประเด็นโดยเฉพาะช่วงเวลานี้คนแชร์พูดถึงคุณโรเบิร์ตเยอะมาก

เกี่ยวกับเรื่องของการตรวจ ดี เอ็น เอ จากเส้นผมของคุณโรเบิร์ต
อย่างที่เรานำเสนอไปว่าคุณโรเบิร์ตก่อนหน้านี้อาจจะผมบางนิดนึง
แล้วก็ไปถักผมทอผมเมื่อหกเดือนก่อน
ภาพที่ในอดีตกับภาพปัจจุบันก็เลยต่างกัน
แต่ตำรวจยืนยันว่าคนคนเดียวกันแล้วเขาห่วงผมเขามาก ครับ
คำถามคือหวงผมมากขนาดถึงขั้นที่บอกตำรวจว่าไม่อยากให้ตรวจดีเอนเอจากผม
ตรวจจากอย่างอื่นได้ไหม ตำรวจบอกเมื่อวานนะตำรวจแถลงเมื่อวานนะเพราะว่าที่ที่สังคม
สงสัยว่าเอ๊ะคุณโรเบิร์ตตัวจริงตัวปลอมด้วยตำรวจบอกว่าจริง ตัวจริงตรวจดีเอ็นเอแล้ว
คำถามคือมันได้เหรอที่ปฏิเสธตำรวจว่าไม่เอาไม่ให้ตรวจจากผม

มันได้ไหมคนถามประเด็นนี้เยอะคุณเชียร์ที่คำพรออกมาโพสต์นะคะ
แต่ก็โพสต์ลอยนะ โพสต์ลอยๆบอกว่าถ้าเขาหวงผมอะไม่ต้องตรวจจบแค่นี้เหรอ สงสัย อืม
ไปตรวจอย่างอื่นแล้วมันจะได้ละเอียดเหมือนเส้นผมหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
ทีมข่าวเลยถามคุณเชียร์เรื่องนี้ค่ะคุณเชียร์บอกว่าหลังจากฟังคำแถลงของตำรวจเมื่อวาน
เกิดคำถามเยอะมากเลยในกระบวนการเก็บหาพยานหลักฐาน
ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ต้องรีบทำหรอคะ อย่างเรื่องเส้นผมถ้าสมมุติว่า เราไปบอกว่าเนี่ยต่อผมมา หวงผมไม่อยากให้ตรวจเส้นผม ได้เหรอคะ ครับ อื
อยู่ในสถานะที่มีสิทธิ์ปฏิเสธตำรวจได้เหรอคะ
ทุกวันนี้รู้สึกว่าสิ่งที่ควรจะรวดเร็วมันกลับไม่เร็ว

ก็ได้แต่หวังว่ากระบวนการยุติธรรมจะเป็นความยุติธรรมที่เป็นที่พึ่งของประชาชนจริง
ทีมข่าวก็ถามนะคะว่ายังเชื่อมั่นในกระบวนการสืบสวนสอบสวนของตำรวจในคดีนี้ไหม
คุณเชียร์บอกว่าที่ผ่านมามันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าทำให้เราขาดความเชื่อมั่นไปบ้าง
แต่ก็หวังว่าท้ายที่สุดแล้วก็จะทำให้ความเชื่อมั่นเหล่านี้กลับคืนมา
ขอให้บทสรุปจบเป็นไปอย่างเป็นเหตุเป็นผลค่ะ
คืออย่างการการตรวจเส้นผมมันก็เป็นในสิ่งหนึ่งที่ควรจะต้องพึงกระทำหรือเปล่า
อันนี้เราก็ประชาชนนะเราก็แค่แบบอยากรู้ว่าในเรื่องการตรวจแผลหรืออะไรเนี่ยก็เห็นเป็นแค่การตรวจเบื้องต้น
พอมาเรื่องนี้อีกคือเราก็ไม่ได้ทราบหรอกค่ะว่าตรวจหรือยังไม่ตรวจ
แต่ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วอ้าวยังไม่ตรวจในส่วนของเส้นผมแต่ว่าเหตุผลที่ให้เพราะว่าบอกว่าห่วง เพราะเส้นผมมีการทอ
เราก็อ้าว อย่างนี้คือยังไงอะสมมุติสมมุติถ้าถ้าเป็นเราเราไปต่อผมมาเราก็ห่วงไม่ให้ตรวจก็ได้เหรอ
แล้วอยู่ในสถานะที่มีสิทธิ์ที่จะไม่ให้ได้ใช่ไหมหรือยังไงมันก็เป็นคำถามนะคะ
ตอนนี้กระบวนการมันดูเหมือนแบบสิ่งที่ควรจะรวดเร็วกลับกลายเป็นไม่รวดเร็วสิ่งที่ พึงควรกระทำกลับกลายเป็นพึ่งกระทำ
เชียร์ว่ามันก็เลยคงเป็นคำถามที่ไม่ใช่แค่เชียร์ละค่ะคือทุกคนก็ก็คงยังสงสัยที่ผ่านมามันทำให้เราขาดความเชื่อมั่นแล้วล่ะ
แต่แต่ได้แต่หวังว่าท้ายที่สุดแล้วจะทำให้ความเชื่อมั่นนี้กลับมานะคะคือคือได้แต่หวังตรงนี้จริงๆ
คุณผู้ชมคะการใช้เส้นผมในการตรวจยืนยันตัวตนของคุณโรเบิร์ตเนี่ยค่ะนอกจากเพื่อยืนยันตัวตนแล้วว่าใช่คุณโรเบิร์ตตัวจริงอะนะ
ชาวเน็ตหลายคนก็บอกว่าอยากให้ตรวจหาสารเสพติดจากกลุ่มคนบนเรือแล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่าเส้นผมสามารถตรวจหาสารเสพติดได้หลายชนิดนะคะ
แต่เมื่อสักครู่นี้ที่เราสรุปการแถลงของตำรวจในวันนี้ตำรวจยืนยันว่ายังไม่พบสารเสพติดของคนบนเรือทุกคนเลยนะคะไม่มีสารเสพติดในร่างกาย

ทีมข่าวของเราก็สอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจหาสารเสพติดจากเส้นผมอะค่ะด้วยวิธีทางนิติวิทยาศาสตร์
เราถามรองศาสตราจารย์ในแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์มสว.
อาจารย์ก็บอกว่าปกติแล้วเนี่ยค่ะเมื่อมีการเสพสารเสพติด
ไม่ว่าจะเสพในลักษณะไหนนะคะ จะเป็นการดมหรืออะไรก็ตามแต่
สารเสพติดเนี้ยมันจะเข้าสู่กระแสเลือดไปสมองขับออกทางปัสสาวะ
ภายหลังจากที่มีการเสพสารเสพติดไป
จะสามารถตรวจหาสารเสพติดได้ทางเลือดและทางปัสสาวะเป็นหลัก ครับ
แต่เลือดกับปัสสาวะเนี่ยมันมีข้อจำกัดเรื่องเวลา
ตรวจได้เพียงแค่ในช่วง หนึ่งถึงสาม วันเท่านั้นแหละ
ทำให้ปัจจุบันนี้นะคะมีการเปลี่ยนวิธีการตรวจหาสารเสพติด
ผ่านการตรวจเส้นผมแทนเพราะสารเสพติดมันไปหล่อเลี้ยงเส้นผมด้วยค่ะ ครับ
สามารถตรวจแล้วก็ดูประวัติย้อนหลังได้หมดเลย
ดังนั้นการตรวจเส้นผมสำคัญมากมันไม่มีเงื่อนเวลามากำหนด
เหมือนตรวจเลือดกับตรวจปัสสาวะ อันนั้นอาจจะไม่เจอ
ใช่ ข้อมูลของการวิจัยการตรวจพิสูจน์สารเสพติดจากผมเนี่ยค่ะ
ตรวจได้ละเอียดสิบประเภท ไม่ต่ำกว่ายี่สิบหกชนิด ครับ
ตรวจหาสารเสพติดอะไรจากเส้นผมได้บ้าง
ยาบ้าก็ได้ ยาอีก็ได้เคก็ได้เฮโรอีนก็ได้กัญชาก็ได้นะคะ อืม
ซึ่งสามารถวิเคราะห์ยาที่มีปริมาณน้อยในระดับนาโนกรัม
แม้จะเสพมาน้อยอะค่ะก็ตรวจเจอนะคุณผู้ชม
เสพมันน้อยมากตรวจผมก็เจอค่ะ
ต่อให้เอาไปสระผม สระแบบหลายสิบรอบเลยจะเจอไหม
ก็ยังเจออยู่ดีนะคะ อาจารย์บอกว่าจะคุณจะสระผมกี่สิบครั้งอะ ครับ
มันไม่สามารถขจัดสารเสพติดออกจากผมได้

โน่นค่ะหกเดือนยังได้เลยค่ะหกเดือนยังได้เลย
ผลออกมาแม่นยำด้วยนะส่วนวิธีการตรวจ
เป็นการใช้เทคนิคซินโครตรอน
เพื่อพิสูจน์ธาตุจากโคนผมแต่จะเจอในปริมาณที่น้อยนะคะ
ต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในการตรวจ
ตอนนี้ก็จากกรณีการเสียชีวิตของคุณแตงโมตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
ถามว่ายังตรวจเจอไหมถ้าจะตรวจผมเนี่ย ครับ

ถ้ามีนะคะหมายถึงว่าถ้ามีตรวจเส้นผมมาสำคัญมากเลย
ปัจจุบันจึงได้มีการใช้การตรวจเส้นผมเพื่อตรวจหาสารเสพติดเข้ามาทดแทน
โดยหลักการก็คือเมื่อมีการเสพสารเสพติด
ไม่ว่าจากการสูดดม สูบ หรือรับประทานนั้น
สารเสพติดต่างๆ จะเข้าสู่กระแสเลือด

ก็จะทำให้สารเสพติดนั้นไปฝังติดในเส้นผม
ซึ่งสามารถนำมาตรวจหาสารเสพติดได้ด้วยขบวนการทางวิทยาศาสตร์
ถึงแม้ว่าเส้นผมนั้นจะผ่านขบวนการสระมาแล้วหลายครั้งก็ตามครับ
ซึ่งการตรวจนั้นสามารถบอกถึงประวัติย้อนหลังของการเสพได้
โดยมีงานวิจัยที่ระบุว่าสามารถตรวจหาสารเสพติดจากเส้นผมได้
ในช่วงระยะเวลากว่า เก้าสิบ วัน
และสามารถระบุประวัติย้อนหลังได้ว่าเสพมานานเพียงใด
โดยวิธีการตรวจจากเส้นผมนี้
และสารเสพติดชนิดอื่นๆได้เป็นอย่างดีครับ
เนี่ยค่ะการตรวจเส้นผมมันเลยสำคัญตรงนี้

คุณผู้ชมหลายท่านบอกโอ้โห ข้อมูลนี้ความรู้ใหม่เลยนะ
อ่า ว่าตรวจเส้นผมนี่มันได้ละเอียดขนาดนี้เลยนะย้อนหลังได้หกเดือนอะ ครับ
ด้วยยาเสพติดหลายอย่างเลยอะเสพน้อยก็ตรวจเจอ
สระผมกี่สิบครั้งก็ตรวจเจอทีนี้ถ้าห่วงเส้นผมขนาดนี้
คำถามต่อมาก็คือแล้วคุณโรเบิร์ตจะบวชเนี่ยนะ
คุณโรเบิร์ตจะโกนศีรษะบวชให้คุณแตงโมด้วยนะไหนว่าห่วงผมไง
คือคุณโรเบิร์ตที่ไปปลูกหรือไปทอเหมือนกับเขาจะเป็นหน้าผากด้านหน้าใช่ไหม
ใช่ช่วงด้านหน้าค่ะ ก็เอาตรงอื่นไปตรวจก็ได้นี่ใช่ไหม
ทำไมคุณถึงบอกไม่อยากให้ตรวจผมเพราะห่วงผม
แต่คุณยอมจะบวชยอมโกนผม
ในแพทย์พีรพล ปึงพิพัฒน์ตระกูล แพทย์ประจำศูนย์สุขภาพเส้นผมแฮร์แม็ก

ให้ข้อมูลว่าในทางเทคนิคเนี่ยนะคะ
ถ้าคนที่ได้รับการปลูกผมแล้ว หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรก

เพราะว่าอาจจะไปกระทบกับแผลที่กำลังตกสะเก็ดนะคะ

เส้นหรือสองเส้นก็พอค่ะ
แต่วิธีการคือต้องเอาไปถึงลากนะคะ

คือปกติแล้วการปลูกผมคุณหมอจะใช้เส้นผมจากไทยทอย
ไล่จากท้ายท้ายขวัญไปอะแล้วก็มาปลูกมาแปะเอาไว้ด้านหน้า
จะเหลือที่บริเวณกลางศีรษะที่ปกติอยู่

เป็นไปได้แหละว่าเขาจะห่วงเส้นผม
ไม่อยากจะแบบให้ไปยุ่งกับผมเขา

มันใช้เส้นสองเส้นเองอะนะคะ

การตรวจสารพันธุกรรมมันจะต้องใช้รากผม
เพราะฉะนั้นรากผมที่มันถูกเอาออกไปแล้วเนี่ยครับ
ในเมื่อในรูขุมขนรูนั้นมันไม่มีรากผมหลงเหลือแล้ว
มันจะไม่มีผมงอกขึ้นมาใหม่ เข้าใจ มันเป็น อืม ทางการแพทย์
ทางการแพทย์คือไม่แนะนำถูกต้องไหมครับคุณหมอครับ

ถ้าสมมติเราต้องการตรวจสารพันธุกรรมนะครับ
หรือตรวจ ดี เอ็น เอ จริงๆมันสามารถทำได้
มันเป็นแหล่งของ ดี เอ็น เอ ที่ดีอันหนึ่ง
ถ้ามีความจำเป็นจะต้องใช้ใช้ได้
แต่ถ้าสมมุติว่าสามารถเลือกแหล่งของสารพันธุกรรมอื่นๆก่อนได้ให้เลือกแหล่งอื่นก่อนที่น่าเชื่อถือมากกว่า ซึ่งในส่วนของเจ้าหน้าที่
เนี่ยที่รายงานล่าสุดคือผลตรวจเลือดใช่ไหมฮะผลตรวจเลือดแล้วก็สารเสพติดในร่างกายห้าคนบนเรือไม่พบนะฮะแต่เป็นจากเลือดนะครับ